ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะวงการบันเทิงมีการสูญเสียกันเยอะขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าค่ะ
หนึ่งในนั้นนะคะก็เคยมีปัญหาแบบนี้ในชีวิตเหมือนกัน
เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเธอก้าวข้ามผ่านมาได้นะคะ
ใครที่มีปัญหาใครที่เจออะไรแบบนี้เธอจะช่วยหาทางออกให้ค่ะ
ตอนนี้เธอพยายามทยอยตอบของแต่ละคนไป
ส่วนเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะเธอบอกเลยว่าเธอเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ครั้งหนึ่งเธอเองก็คิดที่จะไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้

แต่โชคดีตรงที่ว่ากลัวตกนรก
ก็เลยไม่ได้พยายามที่จะลงมือ
คนที่ส่งเข้ามาเขามีหลายระดับ
บางคนอ่านแล้วอันนี้น่าจะเรียกว่าซึมเศร้าได้จริง
รู้สึกว่ามันจะระเบิดมันทนไม่ไหวระดับนั้นก็มีค่ะ
โบไม่มีความรู้เกี่ยวกับสเตจของการรักษา
แต่สิ่งที่โบจะทำคือโบจะเล่าแชร์ประสบการณ์ของโบว่า
ตอนที่โบเจอโบอาการเป็นยังไงแล้วโบผ่านมันได้ยังไง
และถ้าเกิดฟังแล้วสนใจจริงโบจะชี้พิกัดให้
นะคะก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ปรึกษาโบวี่ได้ค่ะ